นี้มาดูเรื่องของเหตุอาทยากรรมกันหน่อยคุณผู้ชม
ยามเช้าแบบนี้นะฮะก็มีเหตุอาจยกรรมเหมือนกันนะครับ
เนื่องจากว่าเขามีหนุ่มคนหนึ่งเขาคลั่ง

ไล่ตีชาวบ้านตีคนนั้นตีคนนี้ไป
สุดท้ายเนี่ยไปหลบในกุฏิของพระนะฮะ
ก็ไปเกลี้ยกล่อมอยู่นานประมาณสักครึ่งชั่วโมง
สุดท้ายยอมเปิดประตูให้จับตัวแต่โดยดีคุณผู้ชม

ตำรวจสพทุ่งใหญ่ครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชรับแจ้ง

ถือไม้ไล่ตีชาวบ้านครับบริเวณหน้าวัดภูเขาหลักหมู่ห้า
บ้านจอมพักดีอำเภอทุ่งสัง
ก็ตรวจสอบเข้าไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยมูลนิธิสัทธาสามัคคีทุ่งใหญ่

ก็มีชาวบ้านจำนวนหนึ่งรวมตัวกันอยู่นะฮะ
เพื่อช่วยกันจับกลุ่มตัวชายคุ้มครั่งคนนี้
เขาถือไม้วิ่งไล่ตีชาวบ้านหลายลายบาดเจ็บไปเลยนะครับ
สุดท้ายหลบหนีไปอยู่ในกุฏิของวัดแห่งนี้
ตำรวจกับกู้ภัยก็กระจายกำลังกันค้นหาตามจุดต่าง
ทราบว่าชายคนนี้ไปแอบในกุฏิ
ล็อกประตูขังตัวเองอยู่ในกุฏิของพระ
ก็มีการตะโกนเรียกอยู่นานครึ่งชั่วโมง
เกลี้ยกล่อมออกมาเถอะมอบตัวซะ
สุดท้ายชายคนนี้ยอมเปิดประตูออกมา
ให้กับเจ้าหน้าที่เข้าไปชาร์จจับกลุ่มตัว
คืออาการเขาเนี่ยเหมือนอาการเพี้ยนยาหน่อย
เหมือนเสพยาแล้วก็มีอาการประสาทหลอนนิดหนึ่งครับนะฮ
ก็ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ถามไปถามมาอาทราบชื่อคือนายกิติศักดิ์ทัพน้อย
หรือว่านายแก้วอายุยี่สิบห้าปี
ให้การก็วกวนแต่ว่าพอจับใจความได้ว่า
ตอนเช้าเนี่ยเพิ่งเสพไอซ์มาคุณผู้ชม
จนกระทั่งตอนค่ำเริ่มมีอาการแบบประสาทหลอน
เพี้ยนยาหน่อยก่อนจะไปก่อเหตุ
ถือไม้วิ่งไล่ตีชาวบ้านชาวบ้านก็บาดเจ็บไปหลายรายนะฮะ
ตรวจสอบพบมีหมายจับของศาลจังหวัดทุ่งสงศ์ที่นครศรีธรรมราชด้วยนะครับ
คดีรักทรัพย์ก็ไปไม่รอดนะฮะ
ถูกจับตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ